เรื่องของความหึงหวงนำมาสู่การใช้ความรุนแรง
คือความจริงแล้วต่อให้แต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันก็แล้ว
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายใช่ไหม
โดยเฉพาะเหตุการณ์ถ้าฝ่ายผู้หญิงเขาไม่รักแล้วเนี่ย

ฝ่ายชายจะไปตามตื้อจะไปตามให้เขามาคบกับเรามันไม่ได้
คือใช้ความรุนแรงไม่ได้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมันก็มีคดีเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปีนะครับ
น้องอายุสิบสามปีต้องเห็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่มาติดพันแม่ของเธอ
คือตามมาหึงตามมาหวงเนี่ยนะครับถึงขั้นจะเอาปืนมายิง
เด็กเนี่ยคุกเข่ายกมือไหว้ร้องขอชีวิตแม่
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่สนใจยิงปึ้งเข้าไปนะฮะ
แม่ตาย ต่อหน้าต่อตา แล้วคนก่อเหตุก็ยิงตัวตายตามนะครับ
สุดท้ายก็เสียชีวิตจริงจริงนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะอันนี้คือพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตคนก่อเหตุนะเพราะยังสาหัสอยู่
ยังไม่ถึงขั้นหมดลมหายใจ แต่สุดท้ายแล้วไม่ทันนะฮะ
ช่วยไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับนี่ฮะ
คนที่กำลังถูกเจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มหัวใจ
ช่วยยื้อชีวิตอยู่คือนายโสพลถิตานนท์อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะฮะเป็นเสียรับเหมาถมดินในเขตพื้นที่ชนบุรี
หลังจากที่นายโสพล ก่อเหตุใช้ปืนยิงนางสาวชายานัน
ประสบสุขอายุสามสิบแปดเสียชีวิต นี่ฮะ ถูกยิงที่ศีรษะ
เสียชีวิตเลยนะครับอ่าแล้วนายโสพลก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงเข้าที่ขมับขวาตัวเองแต่ว่ายังไม่ตาย
พยายามช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตจริง
ก็เป็นการฆ่าเขาแล้วก็ยิงตัวตายตามสองศพนะครับ
เมื่อคืนนี้เป็นท้องที่ของตำรวจสพห้วยใหญ่นะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สี่
ตะบนเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ยฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับเป็นห้องนอนนะฮะ
นางสาวชายานันเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับ
ขณะที่นายโสพลนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันกับศพของนางสาวชายานัน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามมนะฮะ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เป็นเด็กหญิงวัยสิบสามปีชื่อน้องสตางค์ลูกสาวของนางสาวชายานัน
โอ้โหสงสารเด็กอะคือน้องเห็นภาพติดตาร้องห่มร้องไห้อย่าเลยค่ะ
เสื้อสีแดงเนี่ยคือเพื่อนของน้องเป็นเพื่อนบ้านกัน
ตอนนี้พยายามมาปลอบน้องอยู่หลังเกิดเหตุ
นี่ฮะ คือน้องบอกโลกมันสลายไปแล้วแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยฮะ
ห่มร้องไห้กับเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่บ้านใกล้กัน
เพื่อนของน้องเสื้อสีแดงนะครับ น้องเนี่ยอยู่ ฟุบอยู่ใกล้ๆอะนะ
สตางค์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ ก็เห็นแล้วว่านายโสพลเนี่ยมาที่บ้านนะครับ

แล้วก็เห็นชักปืนขึ้นมาตอนนั้นที่น้องเข้าไปเห็นในห้องนอนเนี่ย
น้องพยายามคุกเข่ายกมือไหว้ขอชีวิตแม่จากนายโสพล
แต่นายโสพลไม่สนใจคำอ้อนวอนนะครับ
ลั่นไกลใส่นางสาวชายานันนะยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
เสียชีวิตคาที่แล้วก็หันกระบอกปืน มาที่ขมับของตัวเอง
แล้วก็ยิงตัวตายต่อหน้าต่อตา น้องสตางค์นะครับ
เหตุการณ์นี้มันก็สะเทือนใจกับคนที่ทราบข่าวมากนะครับ
โดยเฉพาะน้องสตางค์เนี่ยนะฮะเธอต้องสูญเสียคุณแม่นะครับ
แล้วอย่างที่ท่านฟังฮะน้องบอกว่ามันพังทลายหมดแล้ว
มันสลายหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายหมดแล้ว
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไป เจอกับเพื่อนบ้าน ของนางสาวชายานันผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านางสาวลำไผ่ เนี่ยฮะ เธอบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณทุ่มเศษ
สตางค์ลูกสาวของนางสาวชายานันวิ่งร้องไห้มาหาที่บ้านด้วยหน้าตาตกใจ
แล้วบอกว่าให้รีบไปช่วยแม่หนูหน่อยแม่หนูถูกยิง
ทุกคนแถวนั้นก็รีบวิ่งไปกันหมดไปที่บ้านของนางสาวชายานัน
ไปถึงก็เห็นนางสาวชายานันนอนจมกองเลือดเสียชีวิตในห้องนอนแล้ว
แล้วข้างศพก็มีร่างของนายโสพลธิตานนท์นอนหายใจรวยรินอยู่
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันค่ะอ่าแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาถึงก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
เขาก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจ ส่วนจากคำบอกเล่าของน้องสตางค์นะครับ
เรื่องราวทั้งหมดเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นเหตุการณ์นะฮะ
สตางค์บอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณหกโมงเย็น
นายโสพลธิตานนท์วัยหกสิบเจ็ดปีเสียรับเหมาถมดินในพื้นที่ชนบุรี
ขับรถกระบะสี่ประตูสีส้มมาจอดที่บ้าน แล้วก็เดินอ้อมไปที่ประตูหลังบ้าน
เคาะประตูเรียกให้เปิดประตูให้ นะฮะ ตอนนั้นนายโสพลบอกกับน้องสตางค์ว่า
ลุงขอเข้าไปในบ้านหน่อยลุงมีเรื่องจะคุยกับแม่
ลุงสัญญาว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นแน่
ลุงจะไม่ทำร้ายจะไม่ทำอะไรแม่เลย
นี่พูดกับน้องสตังค์แบบนี้น้องสตังค์ก็ต้องให้เข้าสิคะ
เหมือนกับว่าเคยมีกรณีปัญหาอะไรกันมาอยู่ ก็เลยต้องบอกกับเด็กแบบนี้ว่า
น้องสตางค์ก็ เปิดประตูบ้านให้ นายโสพล พอเดินเข้าไปในบ้าน
เดินพุ่งตรงดิ่งไปที่ห้องนอนของนางสาวชายานันทันที
แต่เคาะประตูแล้วเขาไม่เปิดให้ก็เลยเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ก็เลยถีบประตูพังประตูเข้าไปนะครับพอพังประตูเข้าไปได้
ปุ๊บ นายโสพลชักปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมาทันที แล้วเอา
ไปจ่อที่ศีรษะนางสาวชายานันน้องสตางค์ตอนนั้นเห็นแล้ววิ่ง
ตามมานะครับเห็นท่าไม่ดีที่นายโสพลถีบประตูห้องแม่เข้าไป
ว่าได้นั่งลงคุกเข่ายกมือไหว้นายโสพล วิงวอนขอชีวิตแม่
โดยได้พูดกับนายโสพลบอกว่าลุงโสพลหนูขอร้องอย่าทำอะไร
แม่หนูเลย ปล่อยแม่กับหนูไปเถอะ ไว้ชีวิตแม่หนูนะ แต่นาย ค่ะ
โสพลนิ่งเฉยฮะไม่ฟังแล้วก็ลั่นไกลปืนยิงนางสาวชายานัน
เข้าที่ศีรษะล้มทั้งยืนต่อหน้าต่อตาน้องสตางค์ คือ
ไม่สนใจคำพูดอะไรของน้องสตางค์เลย แล้วน้องสตางค์บอก ค่ะ
หลังจากนั้นเสี้ยววินาทีเดียวครับนายโสพลใช้ปืนกระบอก
เดียวกันหันมาจ่อยิงขมับตัวเองฮะเพื่อฆ่าตัวตายตาม
พอดีกลับมาก็เลยแวะมาหาเขาก็คุยกันอยู่ประมาณสิบหรือยี่สิบนาที
ก็เลยกลับลงไปไปทำกับข้าวว่าจะทำกับข้าวยังไม่ได้ทำกับ
ทะเลาะกับแม่เขาไม่คิดว่าแม่เขาโดนยิง เราวิ่งขึ้นมาดูเราถึงบอกว่าแม่เขาโดนยิง นี่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้เนี่ยนะ
เล่าให้ฟังค่ะจริงทั้งคู่เนี่ยเขาเพิ่งจะรู้จักกัน
แล้วก็ก็คบกันอะประมาณสักห้าเดือน เพราะว่านายโสพล
เนี่ยนะคะเป็นคนรู้จักกับสามีของนางสาวลำพา

แล้วนายโสพลเนี่ยเขาเป็นคนดุร้าย
โมโหง่ายใจร้อนอารมณ์ร้อน
แล้วเวลาโมโหคือของขึ้นแล้วก็จะไม่ฟังใครทั้งนั้นนะคะ
จนฝ่ายนางสาวชายานันเนี่ยนะมาระบายให้กับเพื่อนบ้านฟังบอกว่า
ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะเลิกแล้วกับนายโสพลเนี่ยเพราะว่า
พฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้ ถ้าเกิดว่าวันนี้เขายัง
ทำร้ายฉันแบบนี้ไม่รู้ว่าวันหน้าเนี่ยน้องสตางค์
ลูกสาวฉันเนี่ยจะโดนบ้างหรือเปล่า อืม ถ้าอยู่ด้วยกัน อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปค่ะก่อนจะเกิดเหตุคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นายโสพลเนี่ยเขาก็มาที่บ้านของนางสาวชายานัน แล้วรอบนั้นที่มาเนี่ยเอากระบอกปืนมาขู่ด้วยนะ
มาขู่หน้าบ้านเลยค่ะแล้วก็ฉุดนางสาวชายานันเนี่ยคือฉุดขึ้นรถออกไปเลยอะ ครับ
ทิ้งให้น้องสตางค์อะอยู่กับนางสาวลำไพเพื่อนบ้าน แล้วตอนนั้นเนี่ยนะตอนที่นางสาวชยานันโดนนายโสพลฉุดขึ้นรถไปเนี่ย
นางสาวชายานันพูดเหมือนกับสั่งเสียค่ะบอกกับเพื่อนบ้านบอกว่าถ้าเกิดฉันโดนฆ่าหรือฉันเป็นอะไรเนี่ย
ฝากดูน้องสตางค์ลูกสาวฉันด้วยนะ แล้วนายโสพลก็พาตัวนางสาวชายานันไป
แต่เขาเอาไปวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมเขาก็เอามาส่งที่บ้านช่วงเย็นของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้ตอนเหมือนกับเป็นการสั่งเสียบอกกับเพื่อนบ้าน
ถ้าหนูเป็นอะไรไปช่วยดูแลลูกหนูด้วยนะหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ฉุดไปเลย
มาพาไปวันที่สองกุมภาแล้วพามาส่งเย็นวันที่ห้ากุมภา
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอวันที่หกกุมภาเมื่อวานนี้นายโสพลก็มาอีกรอบนึงนะ
คราวนี้ขับรถมาวนเวียนหน้าบ้านมาจอดรถมาเฝ้าดู
เพราะว่าเอาจริง นายโสพลเขาก็กลัวว่านางสาวชายานันจะเก็บเสื้อผ้า
จะพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าปมการก่อเหตุเรื่องนี้คุณผู้ชม
มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนมันยังมีอีกคนนึง
เนื่องจากว่านายโสพลมาชอบพอกับนางสาวชายานัน
ก็รู้ทั้งรู้นะว่าตัวนางสาวชายานันเนี่ยจริงเขามีคนรักอยู่แล้ว
เป็นชายชาวต่างชาติเป็นคนเยอรมนีค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งนางสาวชายานันกับชายชาวต่างชาติเนี่ยคบกันมาก่อนที่จะมารู้จักกับนายโสพลอีกนะ
เพราะว่าเขาคบกันมาเจ็ดแปดปีแล้วอะค่ะ
แต่ก็เป็นความรักต่างวัยนะเพราะว่านางสาวชายานันเขาอายุสามสิบแปด ใช่ไหม ใช่
ชาวเยอรมันเขาหกสิบเจ็ด ก็เท่ากับนายโสพลนายโสพลก็อายุหกสิบเจ็ด ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยเอาจริงนายโสพลก็รับรู้มาตลอดแหละแต่เขาก็ยอมรับได้นะ
แล้วนายโสพลก็ขอเอาตรงๆขอมาเป็นมือที่สามระหว่างนางสาวชยานันกับแฟนชาวเยอรมัน
แต่ทีนี้สิ่งที่ทำให้นายโสพลเดือดครั้งนี้เป็นเพราะว่านายโสพลไปรู้ข้อมูลมาไง
ว่านางสาวชายานันเนี่ย กำลังเตรียมเอกสารกำลังจะขอย้ายไปอยู่กับแฟนที่เยอรมนี
ทีนี้ฝ่ายนายโสพลถึงแม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นมือที่สามที่เข้ามา
แต่ก็กลัวจะสูญเสียนางสาวชายานันก็เลยหึงหวงค่ะ
พยายามตามง้อแล้วก็เหมือนกับดึงเวลาดึงเช็ง
ไม่ให้นางสาวชายานันย้ายไปที่เยอรมนี
และที่สำคัญนะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งนี้ขึ้นนะคะคุณผู้ชม
อีกสามวันเนี่ยนางสาวชายานันกับน้องสตังค์ลูกสาว
จะไปเที่ยวบ้านแฟนชาวเยอรมันจะไปเที่ยวที่เยอรมันแล้วค่ะ ของเขาสองคนนั่นแหละ เรื่องความ
รักอะไรของเขานี่แหละ คือเขาขอแยกทางแต่ผู้ชายเขาไม่ยอมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแหละ ว่าเขาโดนตบ เขาอยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพราะทำร้ายเขาต่อไปถ้าอยู่
ลูกเขาก็ต้องโดน เขาก็เลยขอ เอาเหตุผลตรงนี้มาชี้แจงกับผู้ชาย
แต่พี่ชายเขาบอกก็บอกว่าไม่เป็นไร ผมขอโทษที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ย

เขาเคยมาฉุดพี่ผู้หญิงไปเขาเอาปืนนี่แหละมาฉุดที่หน้าบ้านนั่นแหละ
เราก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะเราไม่สบาย
เขาฉุดเนี่ยไปสามวัน คือไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยมา
คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะติดต่อเรามาเป็นระยะระยะ
ช่วงเวลาที่มีโอกาส เขาจะไม่ให้ติดต่อกับใคร คือเขาจะมีโอกาสเข้าห้องน้ำหรืออะไรเขาจะติดต่อมาหาเรา
ว่าช่วยดูหลานหน่อยนะหนูปลอดภัยไม่ต้องห่วงเขาก็พูดแค่นี้ คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแม่ของนางสาวชยานันมาที่บ้านของลูกสาวนะฮะ
มาบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยฮะ คุณแม่ชื่อนางรถถมกิ่งอายุหกสิบสามปีนะครับ
มาถึงก็ เดินไปจุดที่ลูกสาวถูกยิงตายเลยนะฮะในห้องนอนของบ้าน
แล้วก็เดินร้องไห้ออกมาที่หลังบ้านมาจุดทูบหนึ่งดอก

แม่ก็บอกว่าแม่มาหาแล้วจะพาลูกเนี่ยกลับบ้านที่สะแก้วนะ
ขอให้กลับบ้านไปด้วยกันอย่างสบายใจไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องของน้องสตางค์เนี่ยเดี๋ยวจะดูแลให้เอง
คุณแม่ก็จุดทูปบอกลูกสาวนะครับ
นายโสพลคนก่อเหตุนะฮะซึ่งก็เสียชีวิตไปพร้อมกันนะครับ
คุณแม่บอกว่าเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกสาวมาหาที่บ้านนะ
โดยมีนายโสพลคนก่อเหตุมาด้วย
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่นายโสพลตอนเย็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์

ว่าไปที่สะแก้วกันมาเพราะแม่บอกว่าวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ลูกสาวมาหาที่สะแก้วนายโสพลมาด้วย
เพื่อที่จะพาแม่ไปหาหมอแล้วก็พาแม่ไปกินข้าวนอกบ้าน
แต่ว่าตอนนั้นแม่ไม่ได้ไปด้วยตอนกินข้าวนอกบ้าน

ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับนายโสพลคนก่อเหตุ
ลูกสาวไม่เคยบอกว่านายโสพลเนี่ยเป็นแฟนหรือว่าเป็นสามี
ลูกสาวบอกแค่ว่าเป็นเท่าแก่ที่ทำธุรกิจรับเหมา
เพราะว่าแฟนของลูกสาวเนี่ยมีเป็นชายชาวเยอรมัน
เมื่อวันที่ห้าที่ลูกสาวมาหานายโสพลก็มาคุยกับแม่นะ
บอกกับแม่ว่าจะมาสู่ขอลูกสาว
ถ้าแม่ตกลงเนี่ยเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวจัดงานแต่งให้ถูกต้องตามประเพณี

ที่ขับรถพานางสาวชายานันไปหาแม่ที่สะแก้วเนี่ย
นายโสพลเพื่อไปบอกแม่กับนางสาวชนะยันแม่ของนางสาวชนะนันว่าจะขอแต่งงาน
แต่วันนั้นนางสาวชายานันปฏิเสธ ไม่ยอมแต่งงาน
บอกว่ายังไม่พร้อม แล้วถ้าจะแต่งงานเนี่ย
ต้องไปถามแฟนของเขาก่อนเพราะแฟนเขาอยู่ที่เยอรมัน
แค่นั้นแหละแต่ว่าลูกไม่พร้อมมันบอกก็ยังไม่พร้อมแล้วแต่เดี๋ยวใหญ่มามันว่านี้ใหญ่มาใหญ่มาจากเยอรมันว่าใหญ่จะมาเขาว่าแค่นั้นแหละเขา
ว่าเป็นเท่าแก่ เออแค่นั้นแหละ ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ไม่บอกก็บอกก็มีแต่คนเดียว น่ะคนเดียวเยอรมัน เป็นเท่าแก่ แล้วเขาบอกไหมครับว่าเป็นแฟนนะ เขาเล่าให้ฟังไหมว่าแฟนเขานี่คือใครอะคะ อืม
สำหรับศพผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
คือนางสาวชายานันแล้วก็นายโสพลตอนนี้ตำรวจสพห้วยใหญ่
ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อที่จะทำตามขั้นตอนในการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
ร่องรอยพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนจะอนุญาตให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะฮะ
โดยให้ญาติมารับได้อาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์
ส่วนน้องสตางค์ลูกสาวของนางสาวชายานันตอนนี้
ญาติก็ได้มารับไปอยู่ด้วยแล้วนะครับ
ก็จะเอาไปดูแลนะฮะเพราะว่าคงต้องเยียวยา ดูแลเรื่องของจิตใจกันอย่างหนักเลยนะครับ
มีนักวิชาการของทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาไม้แก้วในพื้นที่
เข้ามาดูแลเรื่องสภาพจิตใจให้แล้วนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีสภาพจิตใจย่ำแย่นะครับ
ซึ่งทางนักวิชาการทางด้านจิตวิทยาบอกว่า
เดี๋ยวจะมาช่วยดูแลน้องสตางค์ แบบสังเกตการณ์เป็นระยะระยะเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าสงสารเรื่องสภาพจิตใจของน้องนะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของนายโสพลด้วยนะ
ไปที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
แล้วตอนไปถึงเนี่ยมีคนอยู่ที่บ้านนะคะเป็นอดีตภรรยาของนายโสพล
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราค่ะบอกว่าได้เลิกรากับนายโสพลมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว
แต่ก็จะคุยกันเฉพาะเรื่องธุรกิจเท่านั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องฉันสามีภรรยากันแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านายโสพลเนี่ยจะไปมีภรรยาใหม่ที่ไหนแต่อดีตภรรยาเนี่ยบอกว่าตกใจนะพอนักข่าวของเราเล่าให้ฟังว่าอดีตสามีของเธอไปก่อเหตุแบบนี้ ส่วนหลาน
ของอดีตภรรยานายโสพลเนี่ยก็บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของอดีตภรรยาไม่ใช่บ้านของนายโสพลนะคะ
แต่ว่าที่นายโสพลยังมีชื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยเพราะว่าเวลาที่มีเอกสารมีพัสดุจากไปรษณีย์มาส่งจะได้มีคนรับให้
แล้วช่วง สองสาม เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยนายโสพลเขาก็จะแวะมาพักที่นี่ช่วงไหนมีธุรกิจ มีงานในเขตอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ยก็จะมาที่นี่บ่อยหน่อย
แล้วที่ต้องเข้ามาเพราะว่านายโสพลก็ให้อดีตภรรยาเนี่ยเลี้ยงดูลูกบุญธรรมให้
ทุกวันนี้ลูกบุญธรรมของนายโสพลเนี่ยอายุสามสิบปีแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องธุรกิจอะไรเรื่องชีวิตส่วนตัวเนี่ยหลานของอดีตภรรยาบอกว่าไม่รู้
เพราะว่านายโสพลเขาก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
นักข่าวก็ถามปกตินายโสพลเขานิสัยเป็นยังไงอะ
หลานอดีตภรรยาก็บอกว่า เขาเป็นคนดีนะพูดจาไพเราะเรียบร้อยไม่ได้พูดหยาบคาย
เพราะฉะนั้นก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เห็นข่าวแบบนี้ค่ะ
อยู่กันมาสามสิบปีแล้วลูก เนี่ยตอบจากสัตว์จริงเลยไม่ได้อยู่กันมาสามสิบก็เลยไม่

สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยก็คือว่า ขอใช้ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งอะเอก
สารเวลาส่งมาเนี่ยสะดวกแล้วเขาเป็นผู้รับเหมาในลักษณะที่ว่า ทำทั่วไปอะใช่ไหมคะ
แต่ถ้าพอมีเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะให้ลูกสาวบุญธรรมเขาอะโทรไปบอกว่าเออคุณคุณพ่อขามีเอกสารนะคะเขาก็จะให้เด็กมาเอามั่งใครบางตัวแกไม่ไม่เคยไม่เคยเข้ามาเท่าที่เคยเจอบ้างนะ ที่มาส่วนใหญ่ที่มาแกก็ดีนะครับ
นอกจากจะเจอบ้านของอดีตภรรยานายโสพลแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังไปเจอเพื่อนของนายโสพลด้วยไปเจอเพื่อนชื่อว่านางเพลินพิษ
ยานประพาสอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะนี่คนนี้เลย
ก็บอกนะว่านายโสพลเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่เด็กทำนามาด้วยกัน
ตกใจเหมือนกันพอมาได้ยินข่าวแบบนี้คือตอนเด็กเนี่ยก็เล่นด้วยกันก็จริง
แต่พอโตขึ้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวนานถึงจะมาเจอกันทีนะคะ
แล้วเราก็ถามเหมือนกันว่าตอนเด็กโสพลเขาเป็นคนยังไงตอนนี้เขาเป็นคนยังไง
เพื่อนก็บอกว่าโสพลเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีอัธยาศัยดีร่าเริงเป็นคนสนุกสนานไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ด้วยค่ะ
ทำนามาด้วยกันนี่แหละทีนี้โตขึ้นกับต่างคนต่างไป เขาดี นะคนดีถั่วพูเล่นเราก็คูเล่นกันเรื่อยเราเกี่ยวข้าวมาด้วยกัน อืมแล้วทำไมอะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะ ก่อนนี้เคยเกี่ยวข้าวด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่รู้เพราะต่างคนต่างไป คุณป้ารู้จัก เขาเป็นคน อ๋อ ธรรมดาเขาทำอาชีพอะไรครับ อืม แต่รู้ว่ามันมาซื้อบ้านปลูกอยู่ตรงนี้รู้ไม่น่าเลย คิดอะไรเนี่ยนะคิดอะไร อืม
เนี่ยเพื่อนยังร้องไห้เลยนะคะพอมารู้ข่าวแบบนี้
คุณผู้ชมนายโสพลเนี่ยเวลาที่เขากลับมาธุระในเมืองที่ชลบุรีเนี่ยนะคะ
เขาจะมาที่ร้านเป็นร้านขายของชำร้านหนึ่งแล้วนักข่าวของเราเนี่ยพอรู้ข้อมูลมา
ก็ไปที่ร้านขายของชำนี้ไปเจอกับนางสมคิดสามารถอายุห้าสิบหกปีเนี่ยค่ะเจ้าของร้าน
ก็บอกนะว่านายโสพลเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่พัทยานานแล้วไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปมีครอบครัว
ไปมีลูกเมียที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าเวลาที่เขามาธุระที่ชนบุรีเนี่ยจะมาร้านฉันประจำเลย
มาคุยกับเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือนางเพลินพิษนั่นเองแล้วก็บอกด้วยนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยบอกว่านายโสพลเป็นคนดีคนสนุกสนานเวลามาที่ร้านปั๊บเนี่ยอุ้ยเพื่อนไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเลย
นายโสพลจะเลี้ยงเพื่อนเสมอเลยเนี่ยคนใกล้ชิดทุกคนเนี่ยพูดตรงกันเลยเอาฟังเจ้าของร้านขายของชำหน่อยค่ะ แกก็คุย คือกินอะไรดีก็ใครมาแกก็เลี้ยง ครับอ๋อเป็นคนใจดี แต่ไม่คิดว่าจะไปก่อเหตุอย่างนี้ แต่คิดว่าแกคงโมโหแฟนนะเรื่องแฟนนะ คิดว่าแกคงโมโหแฟนถ้าแฟนแกถึงยิง เมียตายแล้วแกคงอาจจะ กลัวผิดกลัวอะไรก็เลย